ทีนี้ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะคะ
ที่จังหวัดนครปฐมเป็นอุบัติเหตุรถกระบะขับเลี้ยวขวาแล้วไม่ทันมองเห็นรถจักรยานยนต์
ที่ขี่มาวัยรุ่นชายอายุสิบห้าปีเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์นะคะ
มาทางตรงทำให้ชนเข้าอย่างจังเลยค่ะ
แล้วก็คนขี่รถจักรยานยนต์นั้นเสียชีวิตทันทีค่ะ
นี่แหละค่ะ ภาพเมื่อสักครู่ กล้องวงจรปิดบริเวณถนนสายศาลายาบางภาษีแยกวัดมะเกลือหมู่สี่ตำบลคลองโยงที่อำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
สามารถจับภาพขณะรถกระบะเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
จมกองเลือดกระโหลกศีรษะแตกคอหักแขนขาหัก
ใกล้กันก็ยังพบรถจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนของผู้ตาย
พังยับเยินเลยนะคะนอกจากนี้ยังพบรถยนต์กระบะหมายเลขทะเบียน
บ่อใบไม้ทอทงสามหนึ่งสองสามนครปฐมจอดอยู่ริมถนน
แถบซ้ายของตัวรถก็มีรอยถูกชนยุบพังอยู่ค่ะ
ซึ่งจากการสอบถามนายวิชัยพลเจริญพรชัยอายุห้าสิบเจ็ดปี
คนขับรถกระบะก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาขับรถมาจากอำเภอบางเลน
กำลังมุ่งหน้ากลับบ้านพักที่อำเภอนครชัยศรีพอมาถึงที่เกิดเหตุต้องเลี้ยวขวา
แต่ปรากฏว่าไม่ทันมองเห็นรถจักรยานยนต์ของผู้ตายที่ขี่มาด้วยความเร็ว
ก็เลยชนเข้ากลางคันพอดีหลังเกิดเหตุนะคะ
คนขับรถกระบะนี่แหละเป็นคนโทรศัพท์แจ้งตำรวจซึ่งทางตำรวจก็จะตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อสืบสวนข้อเท็จจริงแล้วก็ตั้งข้อหาต่อไปค่ะ